ไปต่อที่จังหวัดชนบุรีต้องบอกว่าเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถนี่โอ้โหแบบ
หน้ามืดเลยอะ คือมีรถเบนท์เนี่ยไปไปซ่อมที่อู่เขา ทำไมอะ
เขาก็กำลังเปิดเครื่องเพื่อซ่อมแซม
ยังซ่อมไม่เสร็จจอดทิ้งไว้มีคนสติไม่สมประกอบ
ไปรื้อพังทั้งคัน หู พังทั้งคัน แล้ว พอไปเจอเขาบอกว่ามีเจ้าของอู่อีกอีกอู่หนึ่งอะ โอ้โห
บอกให้เขามาซ่อม เออเขาก็เลยไปลื้อพังหมดเลย
อยากเป็นลมเลยอะ โอ้โหแบบไม่รู้จะทำยังไงดี
อันนี้คือชายสติไม่สมประกอบนะฮะนี่คืออู่ซ่อมรถยนต์ภายในซอยเก้า
บ้านสวนหมู่สองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนี่ฮะ
ตำรวจโรงพักเมืองชนบุรีก็รับแจ้งจากเจ้าของอู่ให้เข้าไปตรวจสอบหน่อย
นะฮะซึ่งนายอำนาจจันทองซึ่งเป็นเจ้าของอู่เนี่ยยืนรอให้การอยู่
แล้วก็จับชายคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบพูดจะไม่รู้เรื่องก็คือเป็นคนสติไม่สมประกอบแล้วครับ
คือเมื่อวานนี้นะเขาปิดอู่ซ่อมรถเอาไว้ไม่มีคนอยู่ในอู่
แต่แฟนเนี่ยขับรถผ่านเอ๊ะทำไมประตูอู่มันเปิดเอาไว้อะเออ
ไม่มีคนอยู่มันเปิดได้ยังไง ก็เลยโทรแจ้งเจ้าของอู่คือโทรแจ้งสามีไปตรวจสอบ มายังไง
พอไปถึงพบชายคนนี้กำลังนั่งรื้อรถเบนท์อยู่ซึ่งเป็นรถของลูกค้าไปจอดซ่อมเอาไว้
คือรื้อเป็นด้วยอะรื้อเป็นแต่มันเป็นแบบพังพังอะนะฮะ
จากการสอบถามชายคนนี้เขาบอกว่าเจ้าของอู่ชื่อว่าตีเนี่ยให้มาซ่อมรถเบนท์
เขาเป็นลูกจ้าง คนก็มึนงงไปกันใหญ่ ใครคือตี ตีไหน
ใครคือนายจ้างใครคืออะไรยังไงนะคือเจ้าของอู่คืออำนาจเองก็งงไปหมดเลย
ไม่ได้เป็นคนในอู่เขาหรอกนะครับค่ะสอบถามชาวบ้านบอกว่าคือ
ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยเห็นคนนี้นั่งไหว้รูปปั้นเทวรูปอยู่หน้าอู่รถ นะฮะ
แล้วก็เข้าไปในอู่ไปรื้อรถเบนท์ของเขา
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปที่โรงพักแล้วก็ให้นายอำนาจเนี่ย
เจ้าของอู่ตัวจริงเนี่ยนะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็สอบสวนตามข้อที่จริงต่อไป
ถ้าเกิดว่าเป็นคนสติไม่สมประกอบก็ต้องส่งให้กับแพทย์เขาวินิจฉัยก่อน

นั่นสิครับรถของลูกค้ารถเบนท์ก็พังไปด้วย
ไก่หน้าผากเลยค่ะเอารายการอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ